คุณผู้ชมผมพาคุณผู้ชมมาดูท่าทีของพระรองของเราหน่อยนะครับ
คุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหลังจากเมื่อวานเนี่ย
ก็เสร็จสิ้นกระบวนการการโหวตเลือกนายกไป
สรุปก็ได้ไปเพียงสองร้อยสี่สิบสี่เสียง
เมื่อวานนี้แถลงเนี่ยน้ำตาคลอนิดหนึ่งนะ
ขอบคุณแกนนำของเจ็ดพักที่เสนอชื่อเขาเป็นแคนดิเดตนายก
ขอบคุณสอสอที่ให้มา สองร้อยสี่สิบสี่ เสียง
และขอโทษประชาชนครับที่ทำภารกิจไม่สำเร็จในการหยุดยั้งการสืบทอดอำนาจของคอสช.
แล้วมีหนึ่งประโยคที่คุณธนทรพูดออกมาคือ
วันนี้เราไม่ได้แพ้แต่ว่าชัยชนะของเรานั้นถูกปล้นไป
ไปฟังเสียงของคุณธนทรครับ
ก่อนอื่นผมก็ต้องขอโทษพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนที่พวกเราทำภารกิจไม่สำเร็จ
พวกเราหยุดยั้งการสืบทอดอำนาจของคสช.ไม่ได้ในการเลือกตั้งครั้งนี้
ทุกท่านครับ วันนี้เราไม่ได้พ่ายแพ้ครับ แต่ชัยชนะของเราถูกปล้นไป
พวกเราพรรคการเมือง
ที่ต่อต้านการสืบทอดอำนาจของคสช ทั้งเจ็ดพรรค ได้สู้จนถึงที่สุด
ได้สู้จนถึงวินาทีสุดท้าย
ได้สู้จนถึงยกสุดท้าย
พวกเราทำตามที่พวกเราหาเสียงไว้
พวกเราไม่ได้ยอมแพ้ระหว่างทาง
พวกเราต่อสู้จนถึงที่สุด
ภายใต้กรอบกฎกติกา
ที่ระบอบรัฐประหารได้วางไว้
การเลือกตั้งครั้งนี้ทุกท่านครับ
อย่างที่ผมบอกเสมอตลอดมา
ว่าเป็นเพียงสมรภูมิหนึ่ง
ในการเดินทางอันยาวไกลที่จะได้มาซึ่งประชาธิปไตยในประเทศไทย
พวกเรายังเชื่อมั่นอย่างแรงกล้า ว่าท้ายที่สุดชัยชนะจะเป็นของประชาชน
เผด็จการไม่สามารถต้านทานสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดไป
ประชาชนจะยังร่ำร้องหาเสรีภาพ ประชาชนจะยังร่ำร้องหาความเป็นธรรม
วันนี้แสดงให้เห็นแล้วว่า ในการหยุดยั้งประชาธิปไตย
ในการหยุดยั้งความก้าวหน้าของประเทศไทยในการทำลายเสียงของประชาชน
พวกเขาต้องใช้ต้นทุนทางการเงิน ต้นทุนทางสังคม ต้นทุนทางการเมือง มากน้อยเพียงไร
และเดินหน้าไป เรื่อยๆต้นทุนต่างๆเหล่านี้มีแต่จะหดแห้งลงทุกวัน
ดังนั้นพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่รักประชาธิปไตยที่รักความเป็นธรรมทุกท่านครับ

สิ้นหวัง ความหวังยังอยู่กับเรา เวลายังอยู่กับเรา
เดินหน้าต่อไปหลังจากนี้ เราจะยังชักชวนทุกท่าน ให้มารณรงค์อย่างแข็งขัน ร่วมกันต่อไป
เราจะยังชักชวนทุกท่านให้มาสร้างการเมืองที่สร้างสรรค์ อย่างแข็งขันร่วมกันต่อไป
ต้องย้ำเรื่องของการสร้างการเมืองที่สร้างสรรค์นะคือ
เพราะฉะนั้นคือเราอยากให้การเมืองมันเดินต่อแล้วอยากให้ประเทศเดินต่อแล้วเราต้องเคารพในกฎกติกา

ถึงแม้กฎิกามันจะบิดเบี้ยวไปก็ตาม
และถึงแม้ว่าจะแพ้การโหวตครั้งนี้ก็ตาม
เพราะชัยชนะเนี่ยคือมันถูกปล้นไป
เพราะฉะนั้นคุณธนทรบอกว่าอย่าสิ้นหวังนะ
ฉันต้องยกว่าธนทรเธอผู้ไม่แพ้
ร้องเพลงให้อีกแล้วเหรอ
นี่เพลงมาเยอะแล้วเนี่ย คือคือคือเมื่อวานเนี่ย
คุณธนทรแสดงวิสัยทัศน์นอกสภานะคะ
ประกาศเลยบอกว่าตอนนั้นที่ยังไม่รู้ผลนะ
บอกว่าพร้อมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีแห่งความเปลี่ยนแปลง change
และนายกรัฐมนตรีแห่งความ จริงที่จะ นำพาประเทศ อันนี้เลียว
ไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองมากกว่าก็คือไปสู่ข้างหน้านะคะ
ทีนี้มาดูกันหน่อยเรื่องของนายกรัฐมนตรีแห่งความจริงคืออะไร
คือคุณธนทรบอกว่าต้องยอมรับความจริงว่า
จริงแล้วประเทศไทยในแต่ละส่วนก็ยังมีปัญหา
ไม่ว่าจะเชิงโครงสร้างปัญหาต่าง
โดยเฉพาะเรื่องของช่องว่างระหว่างชนชั้นความจนความรวย
ส่วนนายกรัฐมนตรีแห่งความเปลี่ยนแปลงนั้นคุณธนทรมองว่า
คือต้องกล้านะกล้าเผชิญปัญหาและผลักดันความเปลี่ยนแปลง
ด้วยการคิดอย่างมีระบบทำงานเป็นทีม
เพราะผู้ที่จะนำนำคนเดียวไม่ได้ไม่สามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ได้
เชิญรับฟังเสียงคุณธนทรช่วงนี้กันหน่อยค่ะ
ประเทศไทยเป็นประเทศกำลังพัฒนา
ผมได้ยินตั้งแต่เล็กจนโต ว่าประเทศไทยเป็นประเทศกำลังพัฒนาและ
ไม่มีใครบอกเราเลยว่าเราจะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วได้ยังไง
ผมเชื่อว่าคนไทยไม่ได้พอใจกับสถานะที่เราเป็นอยู่ปัจจุบัน
และผมเชื่อว่าสถานะที่เหมาะสมสำหรับประเทศไทย คือ
ประเทศไทยควรจะเป็นประเทศโลกที่หนึ่ง
ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะต้องไปอยู่จุดนั้น
สิ่งที่ผมต้องการจะสร้างก็คือประเทศไทยที่คนไทยทุกคนเท่าเทียมกันและประเทศไทยเท่าทันโลก
ถ้าผมเป็นนายกรัฐมนตรี นี่จะไม่ใช่นโยบายของพรรคอนาคตใหม่
แต่จะเป็นภารกิจของรัฐบาลประชาธิปไตย
จะเป็นภารกิจของนายกรัฐมนตรีคนต่อไป
ในด้านหนึ่งเราต้องยืนยันเรื่องสิทธิและโอกาส
เราต้องยืนยันเรื่องความเท่าเทียมของคนไทยให้จริงจัง
เพราะความเท่าเทียมเป็นเงื่อนไขพื้นฐานที่จะทำให้มนุษย์ทุกคน
ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าใช้ชีวิตอย่างเปี่ยมความหมายได้ ก็เป็นอันว่า
ก็เป็นไปตามนี้ถึงแม้กฎิกามันจะบิดเบี้ยไปบ้างก็ตาม
แต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องยอมรับผลที่มันออกมา
ก็คือได้นายกรัฐมนตรีชื่อว่าพลเอกประยุจันทร์โอชาอีกหนึ่งสมัย
คือคุณธนทรบอกเลยนะคะว่าก็พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่
แม้จะแพ้เนี่ยแต่ก็ยังคงทำงานอย่างเข้ม

คนเขามองไปถึงเลือกตั้งสมัยหน้าแล้ว

จะเตรียมเทคะแนนคุณใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยว
เราก็เชื่อมั่นแหละว่าเสียงส่วนใหญ่ที่ประชาชนเลือกเข้าไปเนี่ย
เขาจะทำหน้าที่บริหารประเทศได้ดี เขาจะคิดเห็นกับประเทศ
แล้วก็นำพาประเทศไทยให้เจริญก้าวหน้าได้ฝากความหวังนี้ไว้ก็แล้วกัน
คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากทั้งที่ไลน์แล้วก็ในเฟซบุ๊คว่า
ตอนนี้อย่าลืมเรื่องปากท้องของประชาชนมันคือสิ่งสำคัญที่สุด
จนจะแย่อยู่แล้วเงินไม่มีจะกินอย่าเพิ่งมาเถียงกัน
อย่าลืมปากท้องและคำสัญญาที่ให้ไว้ตอนหาเสียงกับประชาชน